คุณแจ๊ดชวนชื่นวันนี้ไปฉีดแอสต้าเซเนก้าเข็มแรก
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรครับ

หมอยงใช่ค่ะนะฮะหมอยงผู้วรวรรณนะครับคุณแจ๊ดบอกว่า
จากหมอจะมือเบาแล้วนะไม่น่าเชื่อครับ

นะฮะมีการปล่อยมุกใส่คุณแจ๊ดด้วย ครับ แล้วภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นนะครับ ค่ะ
คุณแจงปุณนาสาเนี่ยเป็นคนโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรม
พร้อมข้อความบอกว่าหมอยงมุกเยอะมากค่ะมือเบามาก
แจ๊ดได้ร่วมโครงการวิจัยเรื่องความปลอดภัย
และผลกระตุ้นภูมิต้านทานของวัคซีนโรคติดเชื้อโคโรนา
ในกลุ่มผู้ที่เคยติดเชื้อมาก่อนอันนี้ดีนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามคุณแจงมา
ให้ข้อมูลบอกว่าวันนี้ไปกับคุณแจ๊ดที่โรงพยาบาลด้วย
โดยคุณแจงเนี่ยเล่าบอกว่าเธอนี่แหละเธอนี่แหละนะ
เป็นคนเห็นหมอยงเขาเปิดรับอาสาสมัครนะฮะ
ให้ผู้ติดเชื้อที่เคยติดเชื้อมาร่วมโครงการ
เธอก็เลยสมัครให้คุณแจ๊ดเลยนะฮะ

โยงเปิดรับสมัครผู้ที่เคยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตั้งแต่วันที่หกเมษายนคือวันที่พบตรวจพบเชื้อวันแรกนะ

คือจะขอติดตามระดับภูมิต้านทานเพื่อศึกษาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี
โดยจะมีการตรวจวัดระดับภูมิต้านทานเป็นระยะด้วยนะครับ
ใครอยู่คุณสมบัติแบบนี้นะครับ
ช่วยกันฮะช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันติดตามต่อไปฮะ
คุณแจ๊ดเองก็เป็นผู้ป่วยโควิดในระลอกที่สามด้วยนะคะ
หายแล้วก็เอาสิ่งนี้มาช่วยเหลือค่ะ